ข่าวแรกกันก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่เป็นคอเพลงร็อกแล้วแล้วก็ฟังทางนี้ดี
กลับมาแล้วนะคะคุณผู้ชมเพื่อเฟ้นหา ยี่สิบ หนุ่มนะคะ
เพื่อเข้าคอสติลกับหนุ่มปั๊บโปเตโต้และหนุ่มโอมวงคอ
เทลค่ะ สนุกครับเอ่อจริงๆอะไรที่แบบอยากทำไหมแบบ แล้วยังไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ประเด็นคืออยู่ตรงนี้ฮะ ไม่ไหว จัดงานแถลงข่าวไปแล้วนะคะ
แคมป์ร็อกเพื่อเฟ้นหา ยี่สิบ หนุ่มฝีมือดีเข้าแคมป์ดนตรีกับสองร็อกเกอร์แถวหน้า
เปิดตัวแคมเปญยิ่งใหญ่กว่าเดิมหลังจากที่ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องแล้วสองปี
ซึ่งสองร็อกเกอร์หนุ่มก็ต้องมารับหน้าที่เป็นโค้ชพิเศษให้กับผู้เข้าแคมป์ทั้ง ยี่สิบ คน
เพื่อแนะนำเรื่องของการร้องเพลงการเล่นดนตรีและการแสดงออกบนเวที
หลังจบแคมเปญนี้อีกด้วยจ้า โอ้โห คนมีสามคนมีความสามารถนะคะ
ก็คงจริงก็ดูจากแบบว่า ภาพรวมทั้งเรื่องของทักษะด้วย
ครับที่สำคัญคงเป็นเรื่องของทัศนคติในการนำเสนอผลงาน
ว่าเด็กไทยมีความสามารถเยอะ
คนคนเก่งหาง่ายแต่ว่าทัศนคติ

เราอยากเห็นศิลปินสักคนหนึ่ง
หรือว่าที่สามารถถ่ายทอดความสุข
และความรู้สึกดีๆให้คนฟังฟังได้
ผมว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ที่ค่อนข้างแบบน่าสนใจ
เพราะว่า คราวนี้เราได้เหมือนได้ลงรายละเอียด

คืออยากเจอ น้องๆที่แบบเหมือนส่งผลงานเข้ามาครับ

เราจะได้แบบมาแบ่งความรู้สึกดีๆกันครับ
ตั้งหน้าตั้งตารอครับอยากอยากจะคุยกับทุกคน

ผมก็ยินดีจะให้น้องทุกคนเต็มที่เหมือนกัน

สำหรับน้องที่รู้ตัวเองว่ามีความสามารถ
เรื่องของการร้องเพลงการเล่นดนตรี